เอาไปเริ่มดูเหตุการณ์เพลิงไหม้เมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับ
เป็นการเกิดเพลิงไหม้โรงเรียนวัดพายทองที่อ่างทอง
ดับเพลิงก็ไปช่วยดับเพลิงนะฮะแล้วก็ไปสำลักควันหมดสติไป
สุดท้ายก็เสียชีวิตเลยนะครับ
มีเหตุการณ์เพลิงไหม้อาคารเรียนของโรงเรียนชุมชนวัดไผ่ทองอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองครับ
อาคารเนี่ยเป็นอาคารไม้สองชั้นบริเวณด้านล่างเป็นโรงอาหาร
ด้านบนเป็นอาคารเรียนของเด็กชั้นประถมที่หนึ่งถึงหก ที่สี่ถึงหกนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ระดมรถไปฉีดน้ำสักประมาณหนึ่งชั่วโมงเพลิงก็สงบ
จากการตรวจสอบพบอาคารของโรงเรียนเสียหายไปเกือบทั้งหมดเลยนะครับ
เหตุการณ์นี้ก็มีเจ้าหน้าที่ดับเพลิงสำลักควันหมดสติ
ขณะที่เข้าไปควบคุมเพลิงทราบชื่อต่อมาคือนายบุญช่วยชุ่มยิ้มนะครับ
ซึ่งเป็นหัวหน้างานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลสารแดง
กู้ภัยเร่งปั๊มหัวใจยื้อชีวิตแต่ก็ไม่ทันนะครับไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ทางด้านของนางสะอางทิศถาพันธ์นะครับอายุหกสิบสามปีซึ่งเป็นคนเห็นเหตุการณ์ก็บอกว่า
เธอเนี่ยเป็นลูกจ้างเข้ามาทำงานในโรงเรียนนี้แล้วก็พักอยู่ในอาคารข้างกับอาคารที่เกิดเพลิงไหม้นี่แหละ
ขณะที่กำลังทำกับข้าวอยู่จู่เอ๊ะทำไมไฟมันดับ ไฟดับได้ยังไงก็เลยรีบเดินออกไปดู
เห็นไฟมันไหม้อยู่อะครับก็เลยไปแจ้งพานโลงให้ไปตรวจสอบไปชะโงกดูโอ้โหไฟลุกขึ้นจากอาคารโรงอาหารด้านล่าง
ก็เลยตะโกนให้คนช่วยดับเพลิงแต่ก็ รีบไปแจ้งเจ้าหน้าที่มาดับนะฮะสุดท้ายมันก็ไหม้ไปทั้งหลังแบบนี้แล้วนะครับส่วนสาเหตุก็ต้องรอให้กับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบก่อนว่าเกิดจากอะไรเพราะมันเกิดตอนกลางคืนนะก็คาดว่าน่าจะเป็นเรื่องของไฟฟ้าลัดวงจรหรือเปล่านะครับ